คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่อีกสายมูก็แล้วกัน
คุณเก่งทัชยาค่ะคนนี้บอกเลยว่าเป็นสายมูตัวพ่อในวงการจริงนะคะ
งานไหนงานนั้นงานมูก็ต้องมีเก่งทัชยะ
เพราะว่าเรามักจะเห็นเจ้าตัวในงานสายบุญตลอดเลย
รวมไปถึงนี่ร่วมพิธีกรรมเสริมความปัง
ความสิริมงคลตลอดเวลาที่ออกข่าวเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นการลงหน้าหน้าทองสักตามร่างกายในที่ต่าง
แล้วก็มักจะเห็นเจ้าตัวค่ะมีเครื่องรางของขลังพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
เจ้าตัวนะบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
แต่มีอยู่สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าตัวนั้นพกไปด้วยตลอดเวลาไม่เคยลืมก็คือ หนึ่ง

พ่อปู่พญานาคาราช
ห้อยพระองค์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเก่ง

ซึ่งเขาเชื่อมาตลอดนะคะพร้อมกับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ว่าสามสิ่งนี้จะคอยช่วยคุ้มครองขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ

แต่บอกว่าความมูเนี่ยนะมันก็ต้องมูให้สุดเหมือนกันคุณผู้ชม
จะมากักจะมาแบบเก้าสามถอยสี่อย่างนี้ไม่ได้

ล่าสุดเจ้าตัวค่ะบอกเตรียมจะไปสักอัคระเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
ไม่ได้ศักดิ์เล่นคุณผู้ชมค่ะไม่ได้มาเล่นเก่งไม่มาเล่นแน่นอน
แต่จะศักดิ์เพื่อหวังเรียกงานเรียกทรัพย์ปังไปเลยจ้า
รอยสักไงเพราะจริงแล้วเนี่ยรอยสักสำหรับเก่งนะ
เก๋ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องมูเตลูหรือว่าเป็นเรื่องความสวยความงามอย่างเดียว
เรามองเป็นเรื่องการถ่ายทอดเรื่องศิลปะวัฒนธรรมความเชื่อ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะที่การงานอะไรแบบนี้ฮะน่าจะเป็นพวกอักขระนะฮะใช่ครับเพราะจริงๆแล้วพญานาคมีอยู่แล้วตรงนี้ อืม นะคะ เอ ออะคนนี้รายไหนรายนั้นนะคะ ไปทุกงานพิธีบวงสรวงเลย แต่ว่าส่วนหนึ่งเป็นความเชื่อส่วนตัวแล้วก็เพลงเขาอะ จริง
มันเป็นแบบว่าสไตล์เพลงที่แบบบูชาองค์พระพิคเนตอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
สารดนตรีไทยขึ้นดนตรีมาอินโทรก็ขนลุกแล้วอะ
แรงอะไรอย่างนี้เนาะ